คุณผู้ชมฮะเราตามกันต่อนะฮะเรื่องของน้องต่อเต่าเด็กชายวัยแปดเดือน
วันนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าคือชาวบ้านมาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
พบร่องรอยเหมือนการขุดหรือการฝังกลบอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวนะคือเรื่องของการฝังนี่มันจะคนละเรื่องกับการไปโยนทิ้งน้ำเลยนะ
ใช่ฮะไปดูภาพเลยฮะเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่แบบนี้
บอกว่าพบร่องรอยของการขุดดินหรือฝังกลบอะไรบางอย่าง
บริเวณใต้กอไผ่ใกล้บ้านเด็กชายวัยแปดเดือน
ตำรวจสพบางหลวงพร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตบางหลวงก็รุดไปตรวจสอบเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านที่พบก็คุณป้าสมบูรณ์อายุหกสิบนะ
คุณป้าบอกแบบนี้พาหมามาเดินเล่นนะนะ
ก่อนมันจะมาหยุดตรงนี้จ้ะซึ่งหน้าดินมันเหมือนหลุม
หลุมที่ถูกขุดนะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงที่กำลังค้นหาเด็กใช่ไหมชาวบ้านเจออะไรแปลก
ก็ต้องแจ้งเบาะแสหน่อยจุดนี้ห่างจากบ้านเด็กสามร้อยเมตร
เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่พบผ้าอ้อมสีขาวแล้วก็ขวดนม
ก็เพราะว่าเป็นดินแข็งแล้วล่ะ เชื่อว่าจุดนี้ไม่ได้ฝังอะไร
แต่เป็นการขุดก่อนหน้านั้นจริงเพื่อหาไส้เดือนเอาไปตกปลา
ตำรวจเชื่อว่าแบบนี้นะครับ
ส่วนการค้นหาวันนี้ทางผู้การจังหวัดนครปฐม

ตำรวจน้ำนะฮะได้ประชุมกับตำรวจน้ำ

พบว่าจะไม่มีการดำน้ำค้นหาแล้วนะคุณ

คือเมื่อวานจนถึงช่วงค่ำเลยเนอะ
เขาก็ประกาศกันแล้วว่าอาจจะไม่ดำน้ำแล้ว
เมื่อวานก็ดำกันอยู่ห้าหกชั่วโมงแล้วค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นการนั่งเรือลาดตะเวนบนผิวน้ำแทนนะครับ
โดยจะนั่งเรือออกทั้งสองฝั่งจากคลองท่อ
ระยะทางที่จะไปก็ไกลประมาณห้ากิโลเมตร

ขณะเดียวกันชุดสืบสวนตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด

หากแม่ของเด็กไม่ได้โยนลงน้ำและมีความเป็นไปได้อื่นหรือไม่
จะใช้วิธีการฝังดินอำพรางหรือไม่
อันนี้ก็ต้องมาวางแนวทางในการค้นหากันต่อนะฮะ
เรื่องนี้เราจะรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทุกวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะจริงประเด็นเรื่องที่แบบมันจะไม่อยู่ในน้ำหรือเปล่า
คนก็ตั้งข้อสังเกตมาสักพักนึงแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็หา
แต่หามาหลายรอบสแกนทุกตารางเมตรตารางนิ้วแต่ก็ไม่เจอนะคะ